คุณผู้ชมคะมาดูกันต่อเนื่องนะคะกรณีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปไกล
อาจจะส่งผลต่อเรื่องของแรงงานได้ในอนาคต
ทีนี้มาดูกันหน่อยเพราะว่าเขามีการประมาณการ
กันคุณผู้ชมว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แรงงานไทยแล้วก็อาเซียนรวมกว่า ยี่สิบแปด ล้านคน

ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เขาก็เลยต้องเตรียมรับมือค่ะ
ด้วยการวางแผนพัฒนาฝีมือแรงงานรองรับระบบดิจิทัลนะคะ
นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า
ได้มีการระดมความเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อเสนอให้
รัฐมนตรีอาเซียนรับมือกับผลกระทบของเทคโนโลยี
ในยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่
ที่มีต่อแรงงานและผู้ประกอบการวิชาชีพในอาเซียน
ค่ะ เนื่องจากว่ามีการประเมินนะคะคุณผู้ชมว่าในปี สองพัน
คาดว่าผลของการเข้ามาของระบบอัตโนมัติ
ก็อาจจะทำให้มีผลต่อแรงงานทั่วโลกกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคน
ต้องเปลี่ยนอาชีพหรือว่าตกงานค่ะ
โดยจำนวนนี้เป็นแรงงานในประเทศไทยและก็อาเซียน
จำนวนกว่า ยี่สิบแปด ล้านคน
โดยในส่วนของคนไทยนะคะได้ให้ความสำคัญ
กับการพัฒนาระดับความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีของคนในประเทศแล้ว
แล้วก็ยังมีการเสนอให้มีการจัดแนวทาง

เพื่อรับมือกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งด้านการผลักดันเศรษฐกิจของไทย
ก่อให้เกิดอาชีพที่ใช้ระบบดิจิทัลเป็นพื้นฐาน
แล้วก็ยังช่วยลดต้นทุนแก่ผู้ประกอบการอีกด้วยนะคะ